เมื่อวานนี้นอกจากจะเป็นวันขึ้นรับตำแหน่ง
หรือที่คนฟิลิปปินส์เรียกเป็นชื่อเล่นว่านอยลงจากตำแหน่งด้วย
ตลอด หก ปีที่นอยนอยอยู่ในอำนาจนะครับ
ก็ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้แก่ฟิลิปปินส์อย่างมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเศรษฐกิจและด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือภาพบรรยากาศพิธีอำลาและส่งมอบตำแหน่ง ประธานาธิบดี Dëgg la.
ของนายเบนิกโน อากิโนที่ สาม หรือนอยนอย
หลังจากที่เขาดำรงตำแหน่งครบวาระตามที่รัฐธรรมนูลของฟิลิปปินส์กำหนด
ตลอด หก ปีที่ผ่านมา นอยๆ ได้สร้างความเปลี่ยนแปลง

ฟิลิปปินส์กลายเป็นประเทศที่มีอัตราการเติบโตสูงที่สุดในอาเซียน
และเขายังกล้าที่จะท้าทายกับมหาอำนาจอย่างจีน
ก่อนหน้านี้นายนอยบุตรชายของนายเบนิกโน อากิโน จูเนียร์
ประธานาธิบดีที่ถูกลอบสังหาร
เป็นเพียงสอสอที่ไม่มีความโดดเด่นเป็นพิเศษ
แต่เขากลับชนะการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อย

และขจัดปัญหาความยากจน
ครั้งมโหฬารตลอด เก้า ปีที่นางกรอเรียมาคาปาเกาอาโรโยครองอำนาจ
ภายหลังจากน้อยดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี
นางอาโรโยได้ถูกจับกลุ่มและดำเนินคดีหลายครั้ง
โดยข้อหาทุจริตในการเลือกตั้งวุฒิสภาเมื่อปี สองพัน
ยักยอกเงินจากกองทุนสลากกินแบ่งแห่งชาติ
เพื่อนำไปใช้ในการหาเสียงและรับเงินสินบน
จากกรณีสัมปทานบรอดแบนด์แห่งชาติ
จากบริษัทโทรคมนาคมจีน

สวโฮเซจิงกอยเอสตราดา
บุตรชายของอดีตประธานาธิบดีโจเซฟ เอสตราดา
และสวรามอนเรวิลาจูเนีย
ดารา ภาพยนตร์ชื่อดังได้ถูกจับกลุ่มตัว
หลังจากที่สารได้ออกหมายจับในข้อหาคอรัปชัน
ซึ่งนี่ทำให้สวทั้งสองคนกลายเป็นนักการเมือง
ที่มีชื่อเสียงคนที่สองและสามในอาเซียน
ที่ถูกจับกลุ่มตัวจากการคอรัปชัน
เป็นผู้นำประเทศคนแรกที่นำแนวคิดเรื่องจริยธรรม

การปราบปรามคอรัปชันถือว่าเป็นพันธกิจที่สำคัญที่สุด

เศรษฐกิจฟิลิปปินส์ได้เติบโตเฉลี่ยถึงร้อยละ หกจุดสอง
ซึ่งถือเป็นอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่สูงที่สุดในอาเซียน
ส่วนดัชนีตลาดหุ้นได้ปรับตัวสูงขึ้นจาก สามพันสามร้อย จุดในปี
ซึ่งเขาขึ้นดำรงตำแหน่งมาเป็น เจ็ดพันหกร้อย จุดในปีนี้
นายรามอนเดลโรซาริโอ ประธานกลุ่มธุรกิจมากาติได้กล่าวว่า
เศรษฐกิจของฟิลิปปินส์ได้เติบโตอย่างมีนัยสำคัญในยุคของนอยนอย
แต่ศักยภาพในการแข่งขันในตลาดโลกยังเพิ่มขึ้นด้วย
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รัฐบาลของนอยน้อยได้ดำเนินการฟ้องร้องจีน
อนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศจากปัญหาเส้นประเก้าเส้น
ที่รัฐบาลจีนพยายามอ้างว่าเป็นอาณาเขตของจีนในทะเลจีนใต้
โดยทางฟิลิปปินส์ได้เรียกร้องให้อนุญาโตตุลาการชี้ขาดว่า
พื้นที่ใดเป็นหินโสโครก ปะการัง หมู่เกาะ และกินอาณาเขตมากน้อยเพียงไร
เพื่อหาข้อยุติต่อข้อพิพาททางทะเล
ซึ่งคาดว่าอนุญาโตตุลาการจะมีคำตัดสินชี้ขาดในเร็วๆนี้
เมื่อวานนี้นอยนอยได้ส่งมอบตำแหน่งประธานาธิบดีให้กับนายโรดิโก ดูเตอร์เต้
ผู้ที่ประกาศด้วยท่าทีแข็งกล้าวว่า
จะเร่งขจัดอาชญากรรม ยาเสพติด และความยากจนให้หมดไปจากฟิลิปปินส์ สลิสายุตนันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน Fulfill President. My duties of the Philippines.